ความเชื่อเนี่ยจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าควานเลี้ยงช้างเนี่ยเขาดีใจมากนะ
ใครที่เป็นสายมูเตลูอาจจะรู้เพราะว่าเขาเห็นเจ้าสิ่งสิ่งนี้หลุดออกมาจากช้าง
และมันคือเครื่องรางของขังชั้นดีค่ะ
บางคนอาจจะงงให้ดูเปลือกไม้ทำไม

ไม่ใช่นะคะใครที่เป็นสายมูเตลูหรือว่ารู้เรื่องราวเครื่องรางของขลังเนี่ย
อาจจะรู้จักแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จัก
นี่คืองากำจัดของช้างพลายทองคูณที่หมู่บ้านช้างบ้านท่าลาดจังหวัดสุรินทร์
มันคือเศษส่วนของงาช้าง
งากำจัดนะคะงากำจัดคืองาช้างที่แตกหักออกมาแล้วคาอยู่ตรงต้นไม้อะคุณ
ตอนที่ช้างยังไม่เสียชีวิตนะช้างยังไม่ตายนะมันต้องเป็นช้างที่มีชีวิตอยู่นะ
คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากโบราณจึงถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะคะ
จะพบเห็นได้เมื่อเวลาช้างมาตกมันใช่ไหม
แล้วมันไล่อารวาสแล้วมันจะเอางามันแทงต้นไม้ นั่นแหละแทงด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวตอนตกมันเนี่ยแหละ ปักเข้าไป
แล้วงาจะหักคาอยู่ที่ต้นไม้แบบนี้ส่วนหนึ่งเชื่อกันอีกว่าถ้าหากพกงากำจัดติดตัวนะ
จะช่วยเสริมเรื่องบุญบารมีเพิ่มวาสนาต่อชะตาชีวิตให้กับคนที่มีครอบครอง
ทำให้เกิดความก้าวหน้าหน้าที่การงานเป็นเครื่องรางสายหนุนดวงชะตา
คนที่ดวงตกเนี่ยก็ถือว่าถ้าเกิดมีแล้วคุณจะหนุนดวงขึ้นมาได้เป็นอย่างดี
และของชิ้นนี้ไม่ต้องผ่านการปลุกเสกก็สามารถพกติดตัวไว้บูชาได้เลย
มันบอกว่ามันเป็นของหายากที่มีตามธรรมชาติเขาว่ากันแบบนี้นะคะ
ก็ต้องขอบคุณคลิปจากผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้ช่องพลายทองคูณเอฟซี
ดึงออกมาเออนะของหายากจ้ะ